มีผู้หญิงวัยหกสิบเจ็ดปีถูกฆ่าปาดคอ
เสียชีวิตอยู่ที่หน้าบ้านของตัวเองค่ะ

กระเป๋าสตางค์ของผู้เสียชีวิตหายไปด้วย

เป็นบ้านของคนต้องสงสัยนะคะ

บ้านอยู่ที่ตำบลยางหักปากท่อราชบุรี
เบื้องต้นก็เนี่ยมันเป็นเหตุฆาตกรรมแน่ๆนะคะ
มีทั้งแพทย์เวรโรงพยาบาลปากท่อก็ไปตรวจสอบพร้อมๆกับตำรวจด้วย
ผู้เสียชีวิตคือนางสาวคั้งทองไร่อายุ

ใส่เสื้อลายดอกผ้าถุงสีน้ำตาลมีบาดแผลขนาดใหญ่ที่คอ
อกขวามีรอยแทงด้วยนะคะหนึ่งแผล
มือทั้งสองข้างมีแผลถูกของมีคม
น่าจะเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าหกชั่วโมง
จากการตรวจสอบได้ข้อมูลมาว่าช่วงเวลาสักประมาณทุ่มครึ่งเมื่อวานนี้
ผู้เสียชีวิตเดินไปดูทีวีที่บ้านนางเคย
ของผู้เสียชีวิตเองนั่นแหละ อยู่ใกล้ๆกับบ้านของผู้เสียชีวิตเลย ดูทีวีเสร็จสองทุ่มเดินกลับบ้าน แล้วก็ไม่ได้มีเสียงอะไรผิดปกตินะคะ ครับอืม
ก่อนกลับบ้านน้องสาวให้เงินมาด้วยร้อยยี่สิบบาท
รุ่งเช้า น้องสาวบอกว่าอ้าวเพิ่งมารู้ว่าพี่สาวถูกฆ่าปาดคอเสียชีวิตอยู่หน้าบ้าน
ไม่รู้สาเหตุ คือเมื่อเช้าเนี่ยค่ะมีพระมาบินทบาท
เห็นยายค้างนอนอยู่ที่คนเสาไฟ

เลยบอกลูกศิษย์ให้ไปดูหน่อยยายค้างแกเป็นลมหรือเปล่า

มีบาดแผลที่ร่างกายตอนแรกนึกว่าโดนหมากัด
พอไปดูใกล้เห็นแผลที่คอ
ก็เลยรีบไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านให้มาช่วยดูหน่อย
ก็เลยรู้ว่ายายค้างถูกทำร้ายจนเสียชีวิตนะคะ
แต่ตามร่างกายกระเป๋าเงินแกหายไป

ทีมข่าวก็เลยตรวจสอบเรื่องนี้เพิ่มเติมลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุ
คือญาติเนี่ยนำท่อนไม้มาวางทับจุดที่ผู้เสียชีวิตเขาถูกฆ่านะคะ

แล้วก็มีคนมาเฝ้าจนกว่าจะเผาศพ
อันนี้เป็นความเชื่อของชนเผ่ากะเหลี่ยงในพื้นที่ค่ะ
เขาก็จะมีพิธีกรรมในลักษณะแบบนี้
ทีมข่าวได้คุยกับลูกสาวของผู้เสียชีวิต

เล่าให้ฟังว่าแม่เธออยู่บ้านหลังนี้คนเดียว
ก็จะมีพี่ชายเธอคอยแวะเวียนมาหานานที
ปกติแม่ก็จะไปดูทีวีบ้านน้องสาวเป็นประจำอะค่ะ

แม่ก็จะไปดูทีวีบ้านน้องสาวหกโมงเย็นถึงสองทุ่มทุกวันเลย
คนร้ายน่าจะรู้ว่าแม่จะเดินไปเดินมา
ระหว่างบ้านตัวเองกับบ้านน้องสาวเพื่อไปดูทีวีอย่างนี้ค่ะ
คือคนร้ายน่าจะรู้พฤติกรรมของแม่
แล้วก็รู้ว่าแม่น่าจะอาจจะมีเงินติดตัวอะไรแบบนี้

แต่ถึงขั้นมาก่อเหตุกันขนาดนี้เลยเหรอ
แกจะไปดูหนังที่ไหนนะปกติ อ่าย่าบ้านบ้าน

น้องสาวแก อ๋อ ไปทุกวันเลย ใช่เขาจะไปทุกวันแหละ ประมาณทุ่มสองทุ่มอะไรเงี้ย
แล้วก็กลับแต่ว่าถ้าคนรู้ก็คือรู้ว่าแกจะเดินตรงนี้ทุกวัน
แล้วปกติ แกแกพกเงินพกอะไรเท่าไหร่ ประมาณนั้น
ปกติถ้าเป็นเงิน ไม่เยอะหรอก ประมาณนั้นอะ
ทองทรัพย์สินเขาไม่มี
ในเพชรวัยห้าสิบแปดปีญาติของผู้เสียชีวิต
บอกว่าก่อนเกิดเหตุก็ได้ให้เงินผู้เสียชีวิตไปนะคะ
เป็นแบงค์ยี่สิบทั้งหมดก็ไม่ได้เยอะมากอะไร
พอตัวผู้เสียชีวิตถูกฆ่าตายเนี่ยมีคนมาบอกเหมือนกับว่า
มีคนไปเดินวนเวียนอยู่ที่บ้านสักประมาณห้าโมงเย็นอะไรแบบนี้ค่ะ
เขาก็จะไปมาหาสู้อยู่ร้านค้านั่นไง
อ๋อ คนทั่วไป ก็คือคาดเดาได้ว่า ร้าน ค้าที่

ไม่มีเนี่ยมันก็อยู่คนเดียวเนี่ยทุกวันนี้มันก็อยู่คนเดียว
ตำรวจก็เลยบอกว่าคนร้ายก็คงจะรู้
ว่าผู้เสียชีวิตมีเงินสดติดตัวอยู่ตลอด
ก็เลยมาดักรอคงดูลาดเหลา
เอาไว้ล่วงหน้าก่อนนะคะมาดักรอและทำร้าย
ก็ใช้ของมีคมแทงและปาดคอจนหลอดลมขาดชิงทรัพย์แล้วหนีไป
ทีนี้ที่ญาติบอกว่าเอ๊ะมีผู้ชายคนนึงวนเวียนอยู่ที่บ้านของผู้เสียชีวิตช่วงเย็นใช่ไหมคะ
อืมทีนี้ตำรวจก็เลยบอกว่าไอ้คนนี้แหละน่าจะเป็นคนเดียวกัน
เป็นผู้ต้องสงสัยค่ะ ชื่อว่าในใหญ่ อายุสี่สิบเก้าปี ครับ
บ้านอยู่ห่างจากบ้านของผู้เสียชีวิตแค่แปดสิบเมตร เจ้าหน้าที่ควบคุมตัวเอาไว้แล้วนะคะ
เบื้องต้นเนี่ยค่ะตำรวจไปเจอเสื้อผ้าของในใหญ่ที่มีรอยเปื้อนเลือด ครับ
และน่าจะเป็นเลือดคน ไปตรวจที่บ้านเจอมีด แล้วเจอกระเป๋าสตางค์ของผู้เสียชีวิตด้วย อื้อฮือ
นั่นไง อ่า เนี่ย สอบปากคำในใหญ่อยู่นานเลยสุดท้ายหลักฐานมันก็ชัดอะนะ
พี่อุ๋ยคุณผู้ชมค่ะ สุดท้ายก็รับสารภาพว่าเป็นผู้ก่อเหตุจริง ครับ โอ้โห
เดี๋ยวพรุ่งนี้ผู้บัญชาการจังหวัดราชบุรีจะแถลงข่าวเองเลยนะคะที่สถานีตำรวจภูธรเมืองราชบุรีตอนสิบโมงเช้าค่ะ